คุณผู้ชมครับตอนนี้โครงการที่อยู่อาศัยมีการเปลี่ยนแปลงจากโครงการใดโครงการหนึ่งประเภทใดประเภทหนึ่ง
เป็นแนวคิดในการทำธุรกิจสมัยใหม่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยม
ล่าสุดนั้นมีการลงทุนโครงสร้างโรงแรมในการก่อสร้างโรงแรมหรูนะครับที่ภูเก็ต
ซึ่งตอนนี้กำลังได้รับความสนใจนะครับติดตามจากรายงานครับ
ประกอบไปด้วยอาคารที่พักอาศัยและพื้นที่ค้าปลีกของมอนอาซัว
นำโมเดลเดียวกันกับที่หัวหินมาใช้
เน้นตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวระดับไฮเอน
เพิ่มมากขึ้นในภูมิภาคเอเชีย
ภายใต้งบประมาณ สามพัน ล้านบาท

เพราะว่าเดี๋ยวสนามบิน Terminal ใหม่ก็จะเสร็จใช่ไหมครับ
ถ้ายังมีมาอยู่ซึ่งทุกวันนี้มีน้อยมากใช่ไหมครับ
คนจีนที่มาภูเก็ตน้อยกว่าหนึ่งล้านคน
แต่ว่าประชากรทั้งเมืองจีนทั้งหมดมีตั้ง หนึ่งพันสามร้อย คน

จากแม้แต่เมือง tier หนึ่ง tier สอง tier สามในเมืองจีนเองเนี่ย

ถ้าสมมุติว่าเงินบาทยังอ่อนค่าไปเรื่อย
ถ้าเกิดราคาน้ำมันยังต่ำอยู่อย่างนี้อยู่

ก็น่าจะเป็นตัวที่ช่วยให้คนมาภูเก็ตเยอะขึ้นนะครับ
ห้องพักกว่า สองร้อยห้าสิบ ห้อง
มีทั้งแบบวิลล่าและแบบห้องพักบนอาคารสูง แปด ชั้น
สำหรับการเลือกลงทุนในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดี

เพราะว่าจริงพูดถึงการ ก่อสร้างทำโครงการใหม่
ใช่ไหมฮะราคาน้ำมันลงราคาเหล็กลง
แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ถ้าคนอื่นเขาไม่ลงทุนเราก็ลงทุน
เพราะว่าถ้าเราไปลงทุนช่วงที่คนอื่นเขาลงทุน

ก็คือคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงช่วงที่ช่วงที่ดี
ถ้าคนอื่นไม่ลงทุนผมว่าเราก็พร้อมที่จะลงทุนครับ

และเป็นที่ตั้งของบ้านพักราคาแพงของมหาเศรษฐี
โดยจะเปิดให้บริการประมาณปี สองพัน
เคมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน